คดีที่คุณผู้ชมติดตามอีกคดีหนึ่งคือ
คดีสิบตำรวจโทยิงที่ไปทำร้ายอดีตทหารหญิงที่ไปรับใช้เนี่ยนะคะ
วันนี้ค่ะกันจอมพลังพาอดีตทหารหญิงไปแจ้งความเพิ่มเติมกับแฟนหนุ่มนะคะ
ของสิบตำรวจโทคนนี้ข้อหาค้ามนุษย์ค่ะ
แล้วก็บอกว่ายังมีคลิปหลักฐานการกระทำของสิบตำรวจโทหยิงคนนี้ฮะ
ที่ยังไม่ได้ปล่อยอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชม นะคะ
กันจอมพลังนำนางสาวบีนะคะอดีตทหารหญิงที่ถูกสิบตำรวจโทหญิงเจ้านายโหดทำร้ายร่างกายเนี่ย
วันนี้ไปที่สพเมืองราชบุรีแจ้งความเอาผิดกับนายคมสิทธิ์จังพาณิชย์
แฟนนุ่มของสิบตำรวจโทยิงในข้อหาค้ามนุษย์และร่วมกันทำร้ายร่างกายค่ะ
หลังจากที่ไปแจ้งความข้อหาเดียวกัน
ที่สพชะอำกับสพหัวหินนะคะ

วันนี้เอาข้อมูลมาให้เจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งความเพิ่ม
ส่วนประเด็นที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์
ระหว่างสิบตำรวจโทยิงกับอดีตทหารหญิง
ในเชิงรักใคร่กันเนี่ยนะคะ

คนเขาจะไม่ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้ายร่างกายกัน
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ คิดว่าเป็นไปไม่ได้

เพราะว่าเหยื่อบอบช้ำมามากแล้ว

เอาแล้วสวที่สิบตำรวจโทยิงอ้างน่ะ
คือใครนะคะมีการหาตัวหรือเปล่า
ถ้าคณะกรรมการของสวตั้งใจค้นหาความจริง

ถ้าข้อมูลไม่พออยากได้ข้อมูล
จอมพลังสามารถเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้
แล้วก็บอกว่าตนเองนั้นยังมีคลิป

เรียกอดีตทหารหญิงมารับใช้ตอนตีสาม
อันนี้ยังไม่ได้เอามาเผยแพร่
มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปเนี่ยล่าสุดนะผมยังไม่ได้เปิดเลยนะตีสามให้มายืนเฝ้าดูตัวเองนอน คนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยคุณคุณคิดดูเด็กเนี่ยคนรักกันก็ทำแบบนี้ไหมให้มานวดเท้าก่อนนอนเนี่ยทำแบบนั้นไหม นะคุณคุณก่อนที่จะอะไรก็สงสารเหยื่อนิดนึงนะส่วนคนที่ดำเนินการ

ท่านไปงานเนี่ยอยู่ด้วยกันพวกท่านก็รู้ ว่าเป็นคนของใครไม่ใช่
คนที่ไม่ออกหน้าออกตานะครับออกหน้าออกตาด้วยกัน ท่านไม่รู้จริงเหรอครับ

ถ้าพูดชื่อไปเนี่ยท่านจะฟ้องปิดปากไหม
ขณะที่นางสาวบีผู้เสียหายค่ะ
วันนี้ก็บอกว่าเธอเองเนี่ยยังหวาดระแวงนะคะ

มันมีการข่มขู่มาหลายช่องทาง

หลังจากที่เขาลาออกจากทหาร

ก็ไปทำงานที่บริษัทของแฟน

แล้วก็คือทำหน้าที่ติดต่อประสานงาน

ตั้งแต่เช้ายันมืดเรียกตอนไหนก็ต้องไป

รองภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรี
รักษาราชการแทนผู้อำกับสพเมืองราชบุรี

บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างรวบรวมสำนวน
เพื่อเร่งส่งฟ้องศาลจังหวัดราชบุรี
ให้ทันก่อนครบกำหนดฝากขังผลัดแรกค่ะ
ส่วนที่กันจอมพลังพาผู้เสียหายมาแจ้งความ

ข้อหาค้ามนุษย์และร่วมกันทำร้ายร่างกาย
อันนี้ต้องดูพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหายก่อน

ถ้าหากเข้าหลักเกณฑ์ก็จะตั้งข้อหาทันที
และจะเรียกตัวของแฟนนุ่มสิบตำรวจโทยิงมาสอบสวนต่อไปค่ะ